กล่าวขึ้นพร้อมกันสาธุสามที
สาธุสาธุสาธุ
จะตามคุณวุ้นเส้นและคุณเจนนี่ไปทำบุญใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
ที่วัดผู้น้อยถวายเรือทองแม่ตะเคียน
วันนี้เรามีบรรยากาศสดมาให้
เราส่งคุณพลอยพิมรจิตไปถึงหน้างานเลย
บอกเลยว่าความปังความมูคุณวุ้นเส้นพักนี้เชื่อมาก
เพราะว่าธุรกิจของเธอนั้นปังปังปัง
ไม่ได้ไปคนเดียวชวนคุณเจนี่อรพัฒน์ป้อมเพชรไปด้วย

อยากรู้ไหมบรรยากาศสดเป็นยังไง

วัดผู้น้อยเศรษฐีเรือนทองจังหวัดลบบุรี
พลอยมาทำอะไรมากับใครนี่เลยค่ะ
พลอยมากับสองซุปตาสาวพี่เจนนี่กับพี่วุ้นเส้น
นอกจากจะเป็นซุปตาแล้วหลายคนรู้กันดีนะคะว่า
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักธุรกิจสุดปังด้วย
และการมาวัดในครั้งนี้เนี่ย
เพื่อที่จะมาทำพิธีมูเตลู
นั่นก็คือการยกเรือถวายแม่ตะเคียนทองค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันนะคะว่าการพิธียกเรือเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเรายกเรือกลับบ้านได้ยกขึ้นเนี่ย
จะเป็นการเสริมสิริมงคลค้าขายร่ำรวยธุรกิจประสบความสำเร็จ
แต่ก็ต้องอยู่ที่บุคคลนั้นด้วยนะคะว่าจะยกเรือขึ้นหรือไม่
ส่วนบรรยากาศการมูเตลูพิธีต่างๆยังไงเนี่ย
พลอยจะเก็บรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้สองสาวเพิ่งจะมาถึงเองนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็อยู่บริเวณหน้าแท่นนะคะพิธีเลย
ตอนนี้เนี่ยกำลังนำเอาของซึ่งก็น่าจะเป็นสกินแคร์ที่ทั้งสองคนทำธุรกิจนะคะ
นำมาถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเป็นการเอาเลิกเอาชัยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าอาวาสก็มาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ด้านหลังค่ะจะเป็นเรือนตะเคียนทองนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีหุ่นผู้หญิงใส่ชุดไทยเยอะแยะมากมาย
ซึ่งก็เป็นคนที่เขานำมาแก้บนนำมาถวายให้กับวัดแห่งนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งวัดผู้น้อยเศรษฐีเรือนทองแห่งนี้เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการยกเรือค่ะ
ใครที่ทำมาค้าขายใครที่ทำธุรกิจเขาจะต้องมาที่นี่จะต้องมายกเรือขึ้นให้ได้
ถ้าทำครั้งหนึ่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องกลับมายกใหม่
เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองค้าขายประสบความสำเร็จ
แต่อย่าลืมว่าการมูต้องควบคู่ไปกับการทำความดีนะคะ

บอกเลยที่วัดเนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะที่วัดผู้น้อยค่ะ
เหตุที่ต้องมาถวายเรือทองหมายถึงว่า

มีธุรกิจส่วนตัวก็เอาเรือทองนี่แหละไปถวาย